ช่วงนี้นะบอกเลยว่าอยากจะทำท่านี้ให้คุณผู้ชมดู
เพื่อที่จะชวนชวนคุณผู้ชมมาขุดดิน

เพราะว่าที่จังหวัดนครพนมครับคุณผู้ชมครับ
ชุมชนที่นั่นนะครับในจังหวัดนครพนมเนี่ย
เขาขุดดินขึ้นมาปั้นครกขาย
แล้วเขาบอกว่ารายได้ดี
ปีนึงเนี่ยชุมชนที่นั่นสามารถสร้างรายได้จากการขุดดินมาปั้นครกขาย

คุณพระไปปั้นครกดีกว่าค่ะ

เกษตรกรบ้านกลางตำบลโนนตานอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนม
นะครับก็หันมาสร้างรายได้จากการนำดินที่มีอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ
ไปขุดมาตามลำห้วยลำหนอง

ในช่วงหนึ่งมีปัญหาเรื่องแหล่งน้ำปัญหาภัยแรงมา
เชื่อว่าช่วงนี้น่าจะดีขึ้นนะหน้าฝนแล้ว
สำหรับครกดินนะครับสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรเนี่ย
เขาบอกว่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นบาทเดือนนึงนะ
เดือนละหนึ่งหมื่นเหรอคะ โอ้โหใช่เดือนนึงเนี่ยไม่ต่ำกว่าหมื่นนึงเลย
สำหรับการมาปั้นครกขายนะครับตอนนี้เนี่ยหลายคนก็หันไปยึดอาชีพปั้นครกเป็นหลักเลย
เลยแล้วล่ะโดยเฉพาะพากันไปขุดดินตามพื้นที่ลำห้วยทุ่งนาท้ายหมู่บ้าน
ซึ่งเป็นดินที่เหมาะสำหรับการทำเครื่องปั้นดินเผา
นำมาบดให้ละเอียดนะครับก่อนนำไปแช่น้ำแล้วนวดให้พอเหมาะ
เพื่อนำไปปั้นเป็นครกนั่นเองครับ ค่ะ
นี่ว่าถือเป็นอาชีพที่เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้าน
ทอดมานานกว่าสามสิบปีโดยไม่ได้ร่ำเรียนมานะครับ
นี่แหละครับพอหล่อออกมาได้รูปเนี่ยนะก็จะเอามาวางตรงแท่น
แล้วก็ปั้นให้มันได้รูปได้ทรงไง ยากนะคะ
ต้องใช้ความประนีตละเอียดแล้วก็งานฝีมือล้วนเลย
ชิ้นเขาก็ใส่ลวดลายลงไปด้วยเพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับมันไง
แต่ละวันนะครับชาวบ้านเนี่ยจะปั้นครกส่งขายวันละประมาณหนึ่งร้อยใบต่อคน
คนหนึ่งเนี่ยปั้นได้ประมาณหนึ่งร้อยใบคิดดูแล้วกันหลายคนมารวมกันจะปั้นได้กี่ใบ

เต็มไปหมดแล้วครับแถวนั้นตอนนี้ครกเพียบ
จากนี้นะครับขั้นตอนหลังจากปั้นเสร็จก็นำไปตากแดดประมาณ สามถึงสี่ วัน
พอดินแห้งก็นำครกเข้าเตาเผาในอุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยสามสิบองศาเซลเซียส
ใช้เวลาประมาณห้าวันครับก็จะได้ครกที่มีคุณภาพ
คือขั้นตอนการทำหนึ่งใบนี่ใช้เวลานานเหมือนกันนะคุณนะ
ถูกต้องแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ถือว่าคุ้มค่า
เพราะว่าเอาไปสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีนะครับ
จากนี้เมื่อไปเข้าเตาเผาแล้วเนี่ยก็จะไปปล่อยให้เย็นก่อน
ก่อนนำมารอส่งขายให้กับพ่อค้ามารับซื้อในราคาประมาณ สามสิบถึงเจ็ดสิบ บาทต่อใบ
แล้วแต่ขนาดนั่นเอง ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมารับซื้อกันแบบไม่อั้นเลยนะครับอ๋อค่ะ
เพื่อนำไปส่งขายตามท้องตลาดทั่วภาคอีสานราคาใบละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
เขาบอกว่าในอีสานขายดีผมก็ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น

ทุกบ้านต้องมีเพื่อตำส้มตำ

ซึ่งเขาบอกนะครับว่าสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านเป็นอย่างดีนะครับ

ซึ่งแต่ละปีพบว่ามีรายได้หมุนเวียนจากการขายครกปีละไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาท
โอ้โหรายได้ดีมาก
นี่เป็นเรื่องราวของครกดินเผาใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นครกหินในช่วงเปิดเทอมแบบ
นี้ก็จะอยู่โรงรับจำนำ เยอะ มาก จริงๆเราก็เคยนำ เสนอไปแล้วว่าคนนำครกหินเนี่ยไปโรงรับจำนำในช่วงเปิดเทอมนี้เยอะ มาก ก็เป็นอีกแบบหนึ่งครับ ทั้งนี้ ทั้งนั้น

นี่ไงกว่าจะทำออกมาได้แต่ละอย่างมันคืองานฝีมือล้วนค่ะคุณผู้ชม
อันนี้เป็นเรื่องราวของทรัพย์ในดินใช่ไหม

หลายคนก็ออกมาตามหาตามจับหอยจับแมลงเพื่อนำไปเป็นรายได้เสริมแล้วก็สร้างกำไรได้เป็นอย่างดีด้วย

ไปกันที่จังหวัดประจวบคิริขันนะคะ
ชาวบ้านกว่า สามสิบ คนในชุมชนอ่าวน้อยหม่องลายอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
รวมตัวกันออกไปหาหอยประเภทต่าง

หอยกลีบหมูที่ฝังตัวอยู่ในทรายค่ะ
บริเวณชายทะเลอ่าวประจวบ

ทำให้หอยมีปริมาณมากแล้วก็หาได้ง่ายขึ้นนั่นเอง
ส่วนวิธีการหาหอยค่ะ

บ้านจะใช้ทัพพีขูดเนื้อทรายที่มีโคลนผสม

แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ

ก็ขึ้นอยู่กับความชำนาญของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ

ก็ได้หอยกลับบ้านไปประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลกรัม

ประทานกันภายในครอบครัวช่วยลดค่าใช้จ่าย

ถูกต้องแล้วส่วนชาวบ้านอำเภอน้ำพอง
และอำเภอใกล้เคียงนะคะจังหวัดขอนแก่น
รวมกลุ่มการออกจับแมงกอก

เลี้ยงต้นอ้อยในช่วงฝนตกใหม่
ส่งขายตามตลาดสดแล้วก็ตามตลาดนัดชุมชน
สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวเป็นอย่างดีเลยทีเดียว
โอ้โหตัวนี่ใหญ่พอกับนิ้วโป้งเลยนะ

ชาวบ้านบอกว่าช่วงนี้มีฝนตกกระจาย
ทำให้มีเห็ดป่าแมงแมลงกบเขียดลูกออสอึงไข่
รวมทั้งอาหารป่าแล้วก็ผักป่าขึ้นชุกชุมเลย

โดยเฉพาะนี่แหละแมงกอกหรือว่าด้วงกอกที่เราเรียกกัน
จะไปอาศัยอยู่ในไร่อ้อยจำนวนมาก
ชาวบ้านก็ได้รวมกลุ่มกันออกมาจับแมงกอก
ตั้งแต่ตีสามจนถึงรุ่งเช้าค่ะ
จากนั้นนะคะจะนำไปส่งขายหรือว่าวางขายเอง
มีทั้งแบบตัวเป็นแล้วก็แบบที่ทอดแล้ว
ทอดเกลืออร่อยกันเลย
โดยขายในราคาจานละห้าสิบบาท
ต่อ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวหรือกิโลกรัมละ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย บาท
สร้างรายได้วันละ หนึ่งพันถึงสองพัน บาทเลยทีเดียวค่ะ

ออกมาบินเล่นไฟตามบ้านเรือนนับล้านตัวเลย
บางส่วนก็ตกลงมากองที่พื้นค่ะ
แบบที่เห็นนี่แหละเป็น ล้านๆจริงๆโอ้ตายแล้ว ไม่เยอะได้ไงเต็มไปหมด เลยอะ
ส่วนมากคนนิยมซื้อไปเป็นส่วนผสม

แมลงหลามีกลิ่นฉุนคล้ายกับแมงดา
และก็เป็นอาหารเลิศรสของคนใต้
จึงทำให้แมลงหลามีราคาสูงถึงกิโลกรัมละ หนึ่งพัน บาทเลยนะ

ได้หนึ่งกิโลเนี่ยค่ะเยอะมาก
เพราะว่าตัวเล็กมากเลยโอ้โหเยอะจริง
เมื่อกี้เหลือไปเห็นในไลน์เมื่อสักครู่
มีคนถามมาอีกแล้วบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเส้นปลามันอยู่ที่ไหน
บางคนเขาบอกว่าน่าทานจังเลย
ค่ะส่วนช่วงนี้ไปติดตามเรื่องราวของ

ประกอบอาชีพแล้วก็อาชีพนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ

กับข้าวมาแล้วจ้ากับข้าว
เหมือนกับตลาดสดเคลื่อนที่นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
เรามาอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
มาตามติดอาชีพรถพุ่มพวง
ถ้าเอ่ยชื่อนี้นะคะ หลายคนก็คงนึกไม่ออก
แต่ถ้าบอกว่าเป็นรถกับข้าวหลายคนก็จะต้องร้องอ๋อทันทีค่ะ

เพราะว่าจะไปหาลูกค้าทุกซอกทุกมุมแล้วก็ทุกหมู่บ้านค่ะ
ที่นำรถจักรยานยนต์ไปต่อเติมดัดแปลงให้เป็นตลาดสดเคลื่อนที่
หรือที่เรียกสั้นว่าตลาดติดล้อ
จำรัฐปานอำอายุ สามสิบสี่ ปี ชาวจังหวัดชลบุรี
ที่ผ่านตัวเองมาจากการเป็นนุ่มโรงงาน
มายึดอาชีพนี้ได้ประมาณ ห้า เดือน
ต้องตื่นตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อจัดเตรียมสินค้า

มีทั้งของสดที่ใช้ประกอบอาหารและของสำเร็จรูป
ตลอดจนผลไม้และของขบเคี้ยวต่างๆ
แล้วนำไปแขวนไว้ที่รถจักรยานยนต์
นำไปขายให้ทันก่อนที่ลูกค้าจะออกไปทำงาน
แล้วก็นำไปขายตามโรงงานที่มีลูกค้าประจำอยู่
ราคาอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า บาทเท่านั้น
อาหารจำพวกกับข้าวจำรัฐและภรรยา

ส่วนผลไม้และผักสดที่นำไปขาย
จะซื้อมาวันต่อวันแล้วนำใส่ถุงพลาสติก
ของกินหรือผักทุกชนิดรับประกันได้ว่าใหม่และสด
ส่วนขนมหวานจะรับมาจากพ่อค้าอีกทอดหนึ่ง
ทุกอย่างจะรับมาวันต่อวัน
ก็มีไข่ ขนม ขนมทุกขนมเลย
ขนมทุกขนมบนรถนี้รับมาทั้งนั้นเลย
ยกเว้นกับข้าวกับขนมจีนครับ

พวกนี้น้ำพริก ทำเองครับ
ภายในรถพุ่มพวงลูกค้าจะได้รับความสะดวก

ไม่วางเกะกะเหมือนตามตลาดทั่วไป
ที่สำคัญหากลูกค้าอยากได้สินค้าเพิ่มเติมเป็นพิเศษ

วันต่อมาก็จะนำสินค้าตามที่ออเดอร์ล่วงหน้ามาส่งให้ตามเวลาเป๊ะค่ะ
กว่าจะเริ่มชอบและลงตัวกับอาชีพนี้
จำรัดถึงกับเคยร้องไห้และท้อใจ
เพราะต้องปรับสภาพจากหนุ่มโรงงานที่ทำงานเป็นเวลา
มาเป็นพ่อค้าที่เวลาทุกวินาทีมีค่า
การขี่จักรยานยนต์ไปขายแต่ละครั้ง
ก็มีระยะทางเกือบหกสิบกิโลเมตร
ทำให้จำรัดต้องระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นค่ะ

มองรถข้างๆให้เยอะขึ้นนะมองเยอะ
มองรถข้างๆก็มองไปข้างหน้า
ข้างหน้านี่ดีข้างหน้านี่อันตรายสุด

ข้างหลังเขามองเห็นเราเขาชะลอได้

เราไม่มองเราอาจชนเขาได้ครับ
จำรัฐบอกว่าการขายไม่ได้ต้องการกำไรมากมายนัก
เช่นหากรับสินค้ามาในราคา แปด บาท
ก็จะขายในราคา สิบ บาท

ก็จะขายในราคา ยี่สิบห้า บาท
และในหนึ่งวันก็สามารถคืนทุนและมีกำไรในวันนั้นเลยค่ะ
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นสาวโรงงานและแม่บ้านค่ะ
พุ่มพวงจึงเป็นขวัญใจของคนในซอยในหมู่บ้าน
เพราะไม่ต้องเสียเวลาออกเดินทางไปถึงตลาด
ก็สามารถหาซื้อผักสดและผลไม้ได้
ถือเป็นอีกหนึ่งอาชีพทางเลือกสำหรับผู้รักงานบริการ
ที่ไม่ต้องการความวุ่นวายจากลูกค้ามากนัก
เพราะเป็นการขายของที่ผู้บริโภคจะเป็นฝ่ายเลือกสินค้าเอง
ผู้ขายแค่มุ่งหน้าขี่รถจักรยานยนต์ไปหาลูกค้าเท่านั้นเองค่ะ
แล้วก็ของเล็กๆน้อยๆค่ะ ให้กับพี่เอในการประกอบอาชีพด้วยค่ะ

เห็นแบบนี้ฝากท้องไว้เลยได้ไหมคะ
มาตามเวลาเลยค่ะเดี๋ยวโทรสั่งเลยนะคะ
แต่ว่าวันนี้รายการของเราเวลาหมดลงแล้วนะคะ
ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ส่งข้อความผ่านทางไลน์มาพูดคุยกับเรานะคะได้อ่านหมดเลย
มีได้ตอบบ้างไม่ได้ตอบบ้างต้องขออภัยด้วยจริงนะคะ
ส่วนช่วงนี้รายการตลอดข่าวต้องลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ